ดูความรุนแรงในครอบครัวและกลายเป็นเหตุสลดนะคะที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะตามประกบยิงอดีตแม่ยายคือขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบนี่แหละค่ะและจ่อยิงไปถึงหกนัด
อดีตแม่ยายเสียชีวิตคาที่นะคะและหลังจากนั้นค่ะตามเข้าไปที่บ้านแม่ยายจะไปยิงอดีตขออภัยนะคะเป็นลูกติดอดีตเมีย
ลักษณะคือจ่อยิงเลยนะแต่เขาบอกว่าโชคดีมากกระสุนด้านป๊อกป๊อกไม่ออกแบบนี้เลย
ค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงนี้ด้วยค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสักครั้งนะคะรถคันนี้มาแล้วค่ะคนขับรถก็คือผู้ก่อเหตุที่ดิฉันเล่าไปเนี่ยนะคะชื่อว่านาย
บ้านไปเจอกับน้องฟ้าน้องฟ้านะคะเป็นเด็ก
สิบสามปีค่ะซึ่งเป็นลูกติดของอดีตพันรยาของนายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุ
น้องฟ้าเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นนั่งเล่นคอมอยู่ในบ้านนะคะ
นายสุวิทย์เดินเข้ามาในบ้านมาถามหาแม่บอกแม่ไม่อยู่ไปซื้อของในเมือง
นายสุวิทย์ดึงแขนน้องฟ้าแล้วก็ชักปืนออกมาจี้ศีรษะแล้วลั่นไกลเลยค่ะ
เธอบอกได้ยินเสียงนั้นมันดังกึ๊กแบบนี้ลั่นไกลเลยแต่โชคดีเธอบอก
กระสุนมันด้านหลังจากนั้นค่ะเธอกรีดร้องด้วยความตกใจเป็นเสียงกรี๊ดเนี่ยนะคะ
แล้ววิ่งออกจากบ้านค่ะช่วงนั้นสะบัดแขนหลุดพอดีนะคะ
วิ่งหนีไปที่บ้านญาติบ้านอยู่ข้างกันเธอบอกโอ้โหรอดมาได้หุดหวิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากนั้นนายสุวิทย์ค่ะ
ขับรถไปดักรอนางสงวนน้อยหอมอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ยายค่ะ
แม่ยายขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากนาเขาเห็นแบบนั้นใช้ปืนเนี่ย
ยิงไปที่หน้าท้องของแม่ยายหนึ่งนัดหลังจากนั้นแม่ยายพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
กระเสือกกระสนหนีตายนะคะแต่นายสุวิทย์ตามประกบอีกทีนี้
หกนัดค่ะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหกนัดแม่ยายเสียชีวิตหลังจากนั้นเขาหลบหนีไป
นางนวลน้องสาวผู้เสียชีวิตเล่าว่านายสุวิทย์เนี่ยเขาเคยแต่งงานและอยู่กินกับนางสายฝนบุญหาร
ก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนี่แหละอยู่กันสองปีไม่มีลูกด้วยกัน
เมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่กลับมาอยู่ที่บ้านแต่เนื่องจากนายสุวิทย์ไม่ยอมทำงานที่บ้านก็คืออำนาจเจริญเนี่ยนะคะ
นายสุวิทย์ไม่ยอมทำงานค่ะแม่ยายก็เลยบอกว่าไปหางานทำซะหน่อยไหมล่ะ
ภาระค่าใช้จ่ายมันก็มีหลายอย่างนะ
นางสายฝนทนไม่ไหวค่ะหนีไปเอง
นายสุวิทย์ก็กลับไปขับแท็กซี่ที่กรุงเทพต่อมานายสุวิทย์ส่งรูปลูกปืนมาขู่ทางครอบครัว
เดี๋ยวจะกลับมาฆ่าล้างโคตรโดยทางครอบครัวก็ไม่ได้คิดว่าจะมาก่อเหตุฆ่ากันแบบนี้จริง
นะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจขอศาล ออกหมายจับนะคะ
ส่งชุดสืบสวนออกตามล่าตัว โดยไปพบรถแท็กซี่ของผู้ก่อเหตุจอดทิ้งไว้ทางขึ้นถ้ำแสงเพชรในอำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ
สอบสวนพบว่าหลังจอดรถแล้วขอติดรถไปกับช่างอู่ซ่อมรถอ้างว่ารถเสียไปลงที่บขสหน่อยครับ
ห่างจากจุดที่พบรถแท็กซี่ ยี่สิบ กิโลเมตร และหลังจากนั้นจ้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปส่งที่อ่างห้วยโพตำบลบุ่ง
แล้วก็ขอลงกลางทางที่สี่แยกถนนสุขาพิบาลค่ะก่อนจะเดินเข้าไปที่บ้านน้าสะพ้าย
เพื่อไปขอเอารถจักรยานยนต์ที่เคยฝากไว้หลังจากนั้นหลบหนีไปนะคะ
ขณะที่ตำรวจสืบทราบว่านายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุมีญาติอยู่ที่บึงกาฬและญาติอยู่ที่ชลบุรี จึงได้ประสานตำรวจในพื้นที่ช่วยติดตามอีกทางหนึ่ง ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง